กลับมาช่วงนี้มาดูเรื่องของโควิดกันหน่อยนะคะ

เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่ทางกระทรวงสาธารณสุข
มีการจัดหาวัคซีนไฟเซอร์ฝาส้ม
ฉีดให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบ
คือเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่มเปราะบาง

แต่ทีนี้มันเกิดปัญหาขึ้นมาคุณผู้ชม
เพราะว่ามีกลุ่มมวลชนกลุ่มหนึ่งค่ะ
เขาเดินหน้าเดินทางไปที่กระทรวงศึกษาธิการ
ไปคัดค้านการฉีดวัคซีนให้กับเด็ก
เพราะก็มองว่าเฮ้ยคุณเอาวัคซีนเนี่ย
มาฉีดให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ควบ

ผู้ใหญ่ฉีดวัคซีนยังมีคนตาย
ผู้ใหญ่ฉีดวัคซีนยังมีผลข้างเคียง
แล้วเด็กเนี่ยภูมิคุ้มกันเขาน้อยกว่าเขาต่ำกว่า
แล้วเอาวัคซีนไปฉีดให้กับเด็กแบบนี้
เอาเด็กมาเป็นหนูทดลองเหรอ อืม
เขามองแบบนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ไปกันสักประมาณห้าสิบคนนะคะ
นำด้วยกลุ่มคนไทยพิทักษิต
ยื่นหนังสือที่กระทรวงศึกษาธิการ
ทบทวนได้ไหมทบทวนมาตรการฉีดวัคซีน

ภาครัฐคุณกำลังเอาเด็กมาเป็นหนูทดลองยา

แก่ชีวิตเด็กด้วยนะคะ
เขามองแบบนี้เขามองแบบนี้
หลังจากที่ยื่นหนังสือที่กระทรวงศึกษาเสร็จแล้ว

กลุ่มดังกล่าวเขาก็เดินทางถือป้ายประท้วงไปที่
โรงพยาบาลเด็กแถวราชวิถีค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะคะ
อีกจุดหนึ่งอันนี้ภาพกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากนี้แล้ว
เมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลเด็กเนี่ย
เขาเปิดให้มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาส้ม
สำหรับเด็กอายุห้าถึงสิบเอ็ด ปีเป็นครั้งแรกใช่ไหม
โดยจะให้เด็กที่มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคได้ฉีดก่อน
ปรากฏว่าคือบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ

เขาหมายถึงกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
บอกตั้งแต่ต้นบอกว่าอันนี้เป็นภาพความสมัครใจ

ทีนี้เมื่อวานปรากฏว่ามีผู้ปกครองที่สมัครใจพาเด็ก
ลูกหลานไปฉีดตั้งแต่ช่วงเช้ามีไหมมีค่ะมีนะคะ
เจ้าหน้าที่ของสถาบันมีการแต่งชุดแมสคอต
ตัวการ์ตูนต่างให้เด็กได้ผ่อนคลายไง
ได้ชมไประหว่างรอเพลินไปนะคะก็
จิตใจจะได้ไม่ต้องไปจดจ่อกับเข็มนะคะ
เพื่อสร้างความผ่อนคลายให้กับเด็กนะคะ
ทีนี้นี่ระหว่างการฉีดรู้ไหมคะทำไง
ให้เด็กกอดตัวตุ๊กตาค่ะ
เบี่ยงเบนความสนใจแล้วแยกห้องนะ
คือถ้าไม่แยกห้องจะเกิดปัญหา
เพราะคนนี้ฉีดถ้าเป็นผู้ใหญ่ฉีดต่อต่อแถวกันได้

เขาก็เลยต้องมีการแยกห้องกันนะคะ
ส่วนประเด็นที่ว่าวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กฝาส้ม
มันจะเป็นอันตรายกับเด็กไหม
มันจะ เป็นให้เด็กเป็นหนูทดลองยาหรือเปล่า
เมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนี่
ที่โรงพยาบาลเด็กบอกว่าคืออย่างนี้นะ

ที่จัดมาให้มีความปลอดภัย
ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการที่มีอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ

เพื่อให้ฉีดในเด็กสามขวบขึ้นไปได้
อันเมื่อสักครู่เนี่ยคือไฟเซอร์ฝาส้มเนี่ยห้าถึงเจ็ดขวบ
ตอนนี้กำลังขอขึ้นทะเบียน
ให้ขึ้นทะเบียนแล้วฉีดในเด็กสามขวบขึ้นไปได้

ก็จะไปฉีดให้เด็กเล็กตั้งแต่สามขวบขึ้นไปทันที
อันนี้ไม่รู้จะเครียดหรือว่าจะไม่เครียดดีนะคะนี่ อ่า

มีคนเขาทำเหรอ มีค่ะ มีค่ะ

กระท่อมมันมันกินไม่ผิดกฎหมายแล้ว
ซื้อง่ายนะคะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เอามาเคี้ยวได้ง่าย
เนื่องจากว่าในใบกระท่อมมันมีสารไมทราไจนีน
เป็นสารจำพวกอัลคาลอยด์
จนทำให้เกิดผลลวงว่าไม่มีเชื้อโควิดก็เป็นไปได้
แทนที่จะขึ้นสองขีดก็คือผลจริงกลายเป็นผลลวง
คืออาจจะขึ้นขีดเดียวเพราะฉะนั้นก็
เหมือนตรวจเสียเที่ยวอะ อันนี้ อันนี้ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดี
อันนี้ก็เป็นข้อมูลความรู้นะคะ ใช่ครับใช่ครับอย่าไปหาทำแบบนี้เนอะ
คนให้มาฉีดวัคซีนเขาใส่ชุดเหมือนเราเนี่ยฮะ
เสื้อจีนกี่เผาอะไรแล้วก็ไปฉีดให้กับประชาชน
ใครฉีดปุ๊บเอาส้มมงคลไปด้วยนะฮะ
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นี่ชุดแดงแดงกันมา
อันนี้คือหน่วยบริการวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าครับ
หอประชุมเทศบาลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
ก็มีการนอกจากแต่งสถานที่ให้มันเป็นแบบเออมีโคมไฟสีแดงเป็นร้อยดวง
แล้วก็ปูพรมแดงต้อนรับเลยใครฉีดวัคซีน
ให้มันดูแบบเออจิตใจเบิกบานเข้าไปแล้วก็เห็งรวยกันด้วย
บุคลากรทางการแพทย์ทั้งคุณหมอคุณพยาบาลอสมนะครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลก็สวมใส่ชุดจีนเป็นกี่เผาอาตีอามวยอาม่า
น่ารักกันไปหมดเลยนะคอยอำนวยความสะดวก
แล้วก็ให้บริการในขั้นตอนต่างนะก็คนเข้าไปเขาก็เออเห็นแล้วก็ยิ้ม
อะนะมันดูสดใสมันดูไม่เครียดไม่กลัวอะไรแบบนี้นะสำหรับผู้ที่ฉีดเสร็จปุ๊บ
จะได้รับส้มมงคลกลับไปนะฮะคือส้มมงคลเนี้ยจะผ่านการไหว้
การประกอบพิธีช่วงของเทศกาลตรุษจีนจากศาลเจ้าแล้วก็คือศาลเจ้าพ่อละเริงหวาย
ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอพลเขาแหละแล้วก็มอบให้กับประชาชนที่มาฉีดวัคซีน
เป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่จีนนะครับแล้วก็เป็นความร่วมมือกัน
ระหว่างเทศบาลเมืองของเมืองพลกับโรงพยาบาลพลนะครับในการให้บริการพี่น้องประชาชน
ในจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะฮะตอนนี้หลายพื้นที่หลายหน่วยงานก็เริ่มมีการให้คนนั้นไปฉีด